คุณผู้ชมคะดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่สกลนครกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าที่สกลนครชาวบ้านเขาต้องสู้กับน้ำแบบสุดเลยค่ะ
ใช้เวลาสามวันมุมานะเหลือเกินนะคะ
เป็นชาวบ้านช้างมิ่งตำบลช้างมิ่ง
อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครทั้งสามหมู่บ้านนะคะ
เพราะเขาพยายามช่วยกันซ่อมแซมแล้วก็ไปอุดรอยรั่ว

ใช่ตรงนั้นมันเป็นคันดินไงคุณ
เพราะว่าไปถูกน้ำจากลำน้ำอูนมากัดซะแล้วก็ขาด
เป็นระยะทางกว้างประมาณสักสิบห้าเมตร
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ เป็นเพราะว่าเขื่อนน้ำอูนเนี่ยเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อน พอมันขาดแบบนี้ชาวบ้านเขาก็เลยต้องช่วยกัน รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยมาช่วยกันแบบนี้นะคะ ส่วนน้ำที่เอ่อล้นจากลำ
สงครามก็ส่งผลกระทบ ทำให้โรงเรียนท่าสงครามวิทยา
ที่อำเภออากาศอำนวยถูกน้ำหลากเข้าท่วมในบริเวณโรงเรียน
จนต้องปิดการเรียนการสอนมาสองวันนะคะ
ชาวบ้านเขาก็จะต้องลงไปไล่ต้อนกระบือกว่าสองร้อยตัว
ที่อบพยพหนีน้ำกลับมายังที่สูงเพื่อความปลอดภัยด้วย
สำหรับสถานการณ์น้ำสงครามเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
เพราะว่าการระบายน้ำไหลก็เป็นไปอย่างล่าช้า
เพราะว่าน้ำโขงก็ยังหนุนสูงอยู่นะคะ
ตอนนี้มีรายงานด้วยบอกว่าพื้นที่การเกษตร
ในพื้นที่ของอำเภออากาศอำนวย
ถูกน้ำท่วมนาข้าวเสียหายกว่า สามหมื่นไร่แล้ว

ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ตำบลตลาดเก่า
เทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีกันบ้างค่ะ

ถูกน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตร
แล้วก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังคาเรือน

ต้องไปอยู่ชั้นสองของบ้านนะคะคุณผู้ชม
แล้วบางบ้านเขาก็เปิดเป็นร้านค้าด้วย
เขาก็ต้องขึ้นไปขายของกันบนชั้น๒

ก็ต้องตะโกนเรียกคนขายที่อยู่ชั้นสองว่าจะเอานั่นเอานี่
แล้วหลังจากนั้นคนขายก็ค่อยผูกเชือก
ส่งของหย่อนลงมาให้ที่ชั้นล่างนะคะ

แทนการที่จะใช้รถเข้าออกบ้านพักค่ะ ครับ
ส่วนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทธกภัยครั้งนี้

อำเภอศรีมหาโพธิถูกน้ำท่วมสองตำบล
แล้วก็อำเภอเมืองถูกน้ำท่วมหนึ่งตำบล
นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่ปราจีนบุรีกับสกลนคร
คุณผู้ชมก็รายงานเรื่องสภาพอากาศมานะ
อำเภอสองพี่น้องอากาศแจ่มใสอุตรดิษฐ์อากาศแจ่มใส
บ้านโนนคล้องขอนแก่นก็อากาศเย็น
ขอบคุณมากนะครับที่รายงานมาทางไลน์หน้าจอครับ